ไปต่อแล้วกันนะพูดถึงเรื่องของสัตว์แล้ว
ที่จังหวัดพยาวเขาไปพบกับแมวตาเพชร
เขาว่าเป็นแมวมงคลถึงเก้าตัว
แล้วน่ารักด้วย

นี่ไม่ใช่แมวเก้าชีวิตแต่นี่เป็นแมวเก้าตัว
รักทุกตัวเลย

แมวเหล่านี้อยู่ที่บ้านของคุณจีรพร

อยู่บ้านเลขที่หนึ่งหกสี่หมู่สองตะบนแม่ใส

ที่บอกตาเพชรคือตาเขาจะเป็นแบบนี้
สองสีบ้างสีฟ้าบ้างสีเหลืองบ้าง
แล้วก็มีสายพันธุเปอร์เซียผสมด้วยนะคะ
เลี้ยงกันเป็นครอบครัวทั้งหมดเก้าตัว

มีแมวเพศผู้ห้าตัวตัวเมียอีกสี่ตัว
ขาวล้วนนะแล้วก็เป็นเทาอมน้ำตาล
ลายเสือแล้วก็มีแมวสามสีด้วย

แต่ละตัวคุณดูอ้วนไหม อ้วนไหม โอ้ย โอ้ยตัวนี้ อ้วน
อ้วนสมบูรณ์แต่ที่แปลกคือตาของเขา
ตัวที่ขนยาวเนี่ยคือผสมเปอร์เซียนะ

ใช่ไหมคะแต่ละตัวเนี่ยดวงตาเขาเปล่งประกาย
สีไม่เหมือนกันคือบางตัวเนี่ยขาวมณีเนี่ย
เขาจะมีโอกาสที่ตาเขาเป็นข้างละสีได้
ข้างหนึ่งเป็นสีเหลืองข้างหนึ่งเป็นสีฟ้า

แล้วก็ดวงตาแต่ละข้างของเขาจะเปล่งประกาย
คล้ายเพชรอะคล้ายแบบแป๊บวาวอย่างนี้
มันจะแตกต่างมากๆนี่เห็นไหมตัวเนี้ยไอ้ตัวกลางนี่แหละ
เหลืองเห็นไหมอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตาสีฟ้า

ซึ่งแมวขาวมณีเนี่ยเป็นแมวไทยโบราณ

ก็เป็นเอาจริงนะ
เพราะว่าสมมุติในหนึ่งคอกอย่างนี้

นี่เป็นแมวพันธุ์ที่แบบค่อนข้างมีความ

แบบฉลาดสูงมาก โอ้เก้าเดือนเท่าลูกดิฉันเลยค่ะ ใช่เป็นเพื่อนกันเลยเหรอ เป็นเพื่อนกัน
โตมาเออไปเข้าโรงเรียนพร้อมกัน
แต่ราคาก็อาจจะสูงนิดนึง
สำหรับใครที่สนใจก็ศึกษาหาข้อมูลดูละกันดี